หนูตัวเท่าหมูจิ๋วเมื่อกี้แหละ

หนูยักษ์ไปที่สวนสัตว์บ้านคุณอุบลราชธานี
ถ้าคุณกลับบ้านไปเที่ยวนะคุณไปดูตัวนี้เลย

เป็นหนูยักษ์ห้าตัวที่เตรียมอวดโฉมต่อนักท่องเที่ยว

ในวันคุ้มครองสัตว์ป่า ยี่สิบหก ธันวาคมนี้

เพราะว่าทีมข่าวของเราบุกเข้ากรงไปเลย

ขอดูก่อนโชว์ตัวก่อนลูกนะฮะ
โดยสัตวแพทย์วัญชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการ
สวนสัตว์อุบลราชธานีก็เปิดเผยนะครับว่า
สวนสัตว์อุบลราชธานีร่วมกับสวนสัตว์ขอนแก่น

โดยสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับได้นำตัวกินมดยักษ์
แลกเปลี่ยนกับหนูยักษ์คาปิบาร่า
เพื่อมาอวดโฉมต่อนักท่องเที่ยว
แล้วก็ตอนนี้ที่ขอนแก่นเขาก็ดีใจนะ
เขาก็จะได้เห็นตัวกินมดยักษ์นะครับ

เป็นสัตว์ฟันแทะขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ

หูสั้นไม่มีหางมีผังผืดที่เท้า
แต่พอโตเต็มที่นะเขาโตใหญ่มากนะครับ
ก็จะน้ำหนักสูงสุดถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม

น้ำหนักเนี่ยเท่าผมเลยนะ
เท่าคุณเลยนะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัมเนี่ยนะครับ

โตเต็มที่ตอนอายุ สิบห้าถึงสิบแปด เดือนความสูงเขาก็จะประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร
เขาอยู่รวมกันเป็นฝูงนะฝูงละประมาณยี่สิบตัว

อาหารหลักก็คือย่าและก็พืชน้ำนั่นเองนะครับ
อกจากนี้ก็ยังมีสัตว์อื่นด้วยนี่น่ารักเนี่ย

มีเสือดาวเนี่ยนะครับแล้วก็มีลูกสิงโตแอฟริกานะครับ
สามารถเข้าไปถ่ายภาพในรถจี๊บนะครับ
กับน้องน้ำเชื่อมแล้วก็น้องน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ก็เป็นลูกสิงโตแอฟริกานะครับ
แล้วก็ที่สวนสัตว์ก็จะมีทั้งกิจกรรมอื่นมากมาย
มีรถม้านำเที่ยวมีตลาดจำหน่ายสินค้า
แล้วก็สินค้าอาหารพื้นเมืองอะไรต่างเยอะเลยนะครับ

ใช่สวนสัตว์อุบลราชธานีเดี๋ยวกลับบ้านครั้งหน้า